เกิดคำถามว่าประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุการณ์นี้
จะได้รับการช่วยเหลือเยียวยาอย่างไร

คือทางสำนักงานคอปภจังหวัดสมุทรปราการค่ะ

การทำประกันภัยของบริษัทนี้นะคะได้ทำประกันภัยไว้กับ
ริษัทคุ้มภัยโตเกียวมารีนประกันภัยประเทศไทยจำกัดมหาชน การทำประกันประกอบไปด้วยกรมธรรม์เสี่ยงภัยทรัพย์สินทุนประกันภัยสามร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านบาท
กรมธรรม์ความรับผิดต่อบุคคลภายนอก
ทุนประกันภัยยี่สิบล้านบาท
กรมทันหม้อน้ำทุนประกันภัยยี่สิบเอ็ดล้านบาท
รวมแล้วประมาณสี่ร้อยยี่สิบล้านบาท
ทางสำนักงานคอปภจังหวัดสมุทรปราการ
ได้มีการประสานบริษัทประกันภัย

และให้ความช่วยเหลือผู้เอาประกัน
รวมถึงประชาชนด้วยนะคะ
รวมถึงประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้นะคะ

แล้วก็จะมารายงานให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบนะคะ
เพราะเข้าใจค่ะว่าบ้านเรือนประชาชน

ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้ค่ะ